ของกินอร่อยดีกว่ากินจุ้ง

กุ้งดิไปกินกุ้งฮะเขาบอกว่าเป็นกุ้งย่างร้านลับ
ย่านหัวลำโพงตัวละเท่าไหร่หกสิบเก้าบาทเอง

ไปดูกันเลยครับในช่วงของตลอดกิน
สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ

ร้านที่เป็นอาหารประเภทไหน

แล้วก็รสค่อนข้างที่จะเน้นรสจัดนะครับ

เน้นรสจัดแต่อาจจะลดความเผ็ดให้กับลูกค้า
เป้เปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ

แรกตั้งใจที่จะทำร้านหั่นเล็กเอง

อาหารต้องอร่อยเน้นอร่อยและบริการต้องดีอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ครับผมก็ย่างเตาถ่านนะครับผมก็เป็นย่างเตาถ่านมันให้มันหอมนะครับ
แล้วก็ย่างให้เนื้อมันพอดีพอดี
ตั้งใจที่อยากให้ลูกค้าคือกินกุ้งเผาเนี่ยได้ในราคามิตรภาพสามารถหยิบจับได้
พูดถึงความสดของกุ้ง
สั่งทุกวันเลยครับวันละสองรอบรอบเช้ารอบหนึ่งรอบบ่ายรอบหนึ่งนะครับ
ค่อนข้างมั่นใจว่าสดแต่ถ้ามันมีบางตัวไหนที่มันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเราย่างแล้วเรารู้สึกว่ากุ้งมันไม่ดีเราก็จะไม่เสิร์ฟลูกค้านะครับ
หรือถ้าลูกค้าบอกมาเราจะเปลี่ยนให้ทันทีเลย
แล้วก็ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทครับผม ต้มยำมันกุ้งครับผม
ข้าวผัดมันกุ้งนี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเช่นกันครับเซตนี้ก็กุ้งหนึ่งโลนะครับก็หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท

ใครที่ชอบอาหารไทยรสจัดๆนะครับ